คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะกำลังมีการแถลงข่าวค่ะ
กรณีของเบนท์เรสซิ่งนะคะโดยตำรวจกำลังแถลงข่าวอยู่เลย
ขณะนี้นะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
ของเบนซ์ที่มาให้การในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับทางเราเป็นอย่างดีนะครับ
ข้อมูลหลายอย่างเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนในข้อที่เรายัง
มีข้อที่ยังสงสัยอยู่นะครับ ก็ต้องนำไปเทียบเคียงกับข้อมูลการสืบสวน แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับที่จะได้รับจากการตรวจสอบ ต่างๆ อย่างเช่นบัญชีธนาคารนะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรนะครับ อย่างเช่นการรู้จักกับปอยแล้วก็อย่างเอ่อนายไซสนะผู้ต้องหาตัวการสำคัญ ได้ได้ได้บอกไหมครับว่ารู้จักกันแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงรถคันนี้ครับที่ที่ได้มา
กรณีนายไซสนะเนี่ย เบนซ์บอกว่าไม่รู้จัก ครับ
ความเชื่อมโยงทางด้านเครือข่ายการค้ายาเสพติดนะครับ
ดังที่ที่ได้เรียนให้ทราบมาโดยตลอดว่าเครือข่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ
เพราะฉะนั้นพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็เส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินรายละเอียดต่างๆเนี่ย
มันก็มีความเชื่อมโยงอยู่หลายรายการกันอยู่แล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อชนิดของยาเสพติด แล้วก็บุคคลแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ
ในทางสืบสวนเนี่ยก็ก็ ขณะนี้เรายังไม่พบเห็นว่า
ตัว นายเบนซ์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ส่วนนายบอยเนี่ยก็ก็มีความเชื่อมโยงในเรื่องของทางคดีอยู่แล้วครับ
คือตัวนายเบนซ์เนี่ยเขารับว่า เงิน จำนวน หก ล้านบาทที่ไปดาวน์เนี่ยนะครับ
เป็นเงินที่ยืมมาจากนายบอย นะครับ ไปยืนยืนอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่ว่านายบอยฝากให้มา เอาแบงค์
นั่นเป็นคือมันเป็นคำให้การของเขาว่าเขายืมมาจากในบอย
เขาบอกว่ามันเป็นการดำเนินธุรกิจของเขาเอง ครับ
ครับเขามีความสนิทสนมกันแต่เขาบอกความสนิทสนมเนี่ยมันเกิดจากการที่
เหมือนกับคนที่รักในสิ่งเดียวกัน ชอบในการแข่งรถเหมือนเหมือนกัน
แต่งรถเหมือนกันครับ ครับเขายืนเขายืนยันว่าเขาไม่ทราบ
ส่วนใหญ่มันก็เป็นลักษณะของการที่ตัวบอยเนี่ยเขาก็ชอบเรื่องการแต่งรถนะครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าตัวเบ้นเนี่ยเขาอาจจะกว้างในเรื่องโซเชียลด้วย
ในเรื่องการหาสิ่งของเหล่านี้นะครับ
บอยก็จะมาฝากให้ซื้อฝากให้แต่งนะครับ
ครับในวันนี้เนี่ยก็เพื่อความสบายใจของทางผู้ที่เดินทางเข้ามาด้วยความสมัครใจเนี่ยนะครับ
นะครับ แล้วเราก็สอบปากคำไว้ เราคณะทำงานเนี่ยคดีนี้เนี่ยมัน ค่อนข้างยาวนาน และก็มีหลายหน่วยงานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทั้งปปสทั้งปปงด้วยนะครับ
เราก็จะเอาข้อมูลที่ได้จากการสอบปากคำ
แม้กระทั่งสี่คนที่เราสอบประคำวันนี้
เนี่ยนะครับ พนักงานสอบสวนแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบว่า

หรือว่าแตกต่างกันอย่างไรขัดแย้งกันอย่างไร
มีการประชุมในต้นสัปดาห์หน้า
เพื่อจะเร่งเอาข้อมูลที่เราได้มีการตรวจสอบไปทางธนาคาร
เราก็ต้องไปดูว่ามันยืมมีการยืมเงินกันจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็การ
ที่เขาบอกว่าเขาได้มีการชดใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ย

นะครับว่ามีการถอนจากธนาคารอย่างไร
และเงินอันนี้ถ้ามีการอ้างว่าโอนเข้า

บัญชีของนายบอยเนี่ยโอนจริงหรือไม่

ก็ต้องไปดูรายละเอียดต่างๆเหล่านี้

เป็นการที่ได้รับยืมมาจากนายบอยจำนวนเป็นดาวหกล้านบาทครับครับ
อะไรนะครับ บอกว่าบอยเอาเงินสดมาให้ครับ
ประเด็นยืมเดือนละสามแสนนี่ผมไม่ได้ยินนะ นะครับ
นี้เอาไว้รอบหน้าได้ไหมครับ

ก็ถือว่ามีความผิดนะครับ ครับ
อะไรนะครับ อันนี้ต้องขอให้หัวหน้าฝ่ายสืบสวนแล้วกัน
สัปดาห์หน้าเราก็จะมีการนัด สรุปผลการสอบปากคำ
ในพนักงานสอบสวนแต่ละคนที่ได้มีการสอบปากคำวันนี้นะครับ
เพราะวันนี้มีการสอบปากคำหลายปากด้วยกันนะครับ
รวมทั้ง หลักฐานบางรายการเนี่ยอยู่ หลายหน่วยงานด้วยกัน
กรมการขนส่งทางบก รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลา เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยส่วนวันเวลาก็ก็ต้องอยู่ที่ว่า
การทำงานของเจ้าที่นะครับจะมีความรวดเร็วขนาดไหนนะครับ
แต่ถ้าพยานหลักฐาน ยังมีการ ต้อง เพิ่มเติม
ก็คงต้องต้องมีการ สอบปากคำกลุ่มของนายเบ้นนะครับ
กับเครือญาติเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ
แต่ถ้าการดำเนินการเนี่ย ไม่ถูกต้องหรือผิดตาม ข้อกฎหมาย

ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือกฎหมายฟอกเงิน
เราก็จะดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัดครับ
ยังครับวันนี้ยังไม่มีข้อกล่าวหาดังที่แจ้งให้ทราบนะครับ
เนื่องจากรายละเอียดหลายรายการที่ นายเบนซ์ได้นำมาแจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบเนี่ย

แล้วก็มีการขายไปแล้วก็ซื้อใหม่นะครับ
ความเชื่อมโยงตอนนี้ก็ยังไม่ปรากฏนะฮะ
ก็คือเพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมนะครับ

ก็มีเอกสารมีหลักฐานมายืนยันนะครับ
เพียงแต่ว่าจำเป็นจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง

เป็นใบป สี่ นี่นะฮะ

ก็เห็นว่าเป็นเอกสารทางราชการนะครับ
ก็คงต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเราเราไม่แน่ใจว่าเป็นหลักฐานที่ทางราชการออกไว้ถูกต้องหรือไม่นะครับ
เรียนรถจักรยานยนต์ที่พบที่ร้านเมื่อวานเนี่ยค่ะที่ไปตรวจค้นและที่ตำรวจคาดว่าเป็นของคุณบอยอะค่ะตรงนี้ได้มีการตรวจสอบและสอบถามทางตำรวจหรือยังคะหรือว่าเป็นการนำมาฝาก เอ่อก็ทั้งหมดรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ก็คงอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
วันนี้คงไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะฮะ

มีแหล่งแหล่งที่เขาทำการจัดซื้อมานะครับ
ยังยังยังไม่ ไม่ปรากฏเขาอยู่ในสำนวนนะครับ

คงคงจะบอกตอนนี้คงยังไม่ได้นะครับ

เพราะว่ารายละเอียดมันมีมากนะครับ
ใช้เวลาทำการสอบปากคำเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องต้องใช้เวลาในการสรุปอีกพอสมควรครับ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจำเป็นต้องใช้เวลา